ทุกผู้ชมครับตำรวจทำงานเร็วมากนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไปจี้ชิงทองจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะฮะ
จี้ไปสามสิบแปดบาทน้ำหนักทองนะฮะชื่อร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
แต่ว่าอยู่ที่เกาะสมุยนะฮะที่สุราชธานี
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่ก่อเหตุนะฮะ
จะเห็นว่าเดินไปเดินมาอยู่นะครับภาพจากล้องวงจรปิดในห้องในห้างนะฮะ
วิ่งเข้ามาปุ๊บกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ แล้วก็ ยกไปทั้งถาดเลย
แล้วก็ไปเลยฮะแล้วก็วิ่งออกไปเลยนะครับ
ที่เกาะสมุยสุราชธานี ทองในถาดที่ได้ไปเนี่ยมีสิบเก้าเส้น
น้ำหนักทองสามสิบแปดบาทนะครับมูลค่าเป็นเงินเนี่ยคือเกือบหนึ่งล้านบาท
วิ่งหนีออกจากร้านไปทางประตูด้านข้างของห้าง
ขี่หลบหนีไปตามเส้นทางที่ลัดไปทางสนามบินของสนามบินสมุย
นี่นะฮะคนร้ายนะครับตอนที่ขี่รถหลบหนีไปนะครับ
พนักงานบอกว่าตอนที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยไม่ทันตั้งตัวฮะ
ไม่พูดจาอะไรสักคำอาวกอาวุธนี่ก็ไม่ได้ถืออะไรด้วย
คือก็ตามภาพนะฮะวิ่งฟึ๊บปีนขึ้นไปแล้วก็คว้าถาดทองไปเลยนะครับ
คนร้ายที่วิ่งหนีออกไปเนี่ยทำกระเป๋าสะพายตกอยู่ที่หน้าประตูห้างนะครับ
เปิดดูในกระเป๋ามีขวดยาพ่นแก้หอบอยู่ขวดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายคงจะป่วยเป็นโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัว

สพบผุดนะครับก็ไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ
นายจอมยุทธ์นามสกุลศรีสุวรรณอายุสามสิบแปดปี
ตอนกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปนี่กระโดดเหมือนจอมยุทธเลย

คือพื้นเพลเป็นคนสถิงพระที่สงขลานะครับ
ก็ไปจับได้ที่ห้องพักแถวบริเวณชายทะเลทุ่งปอนะครับที่เกาะสมุยเนี่ย
ตรวจสอบที่ที่พักเนี่ยได้ทองเนี่ยจำนวนหนึ่งนี่ฮะ
ทองที่ชิงไปถามว่าที่เหลือ
เขาบอกว่าเขาเอาไปโยนทิ้งเอาไว้แถวสนามบินเกาะสมุย

ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าสำนึกผิดแล้วนะครับก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคงจะถูกจับแต่ทำไปเพราะไม่มีทางออกจริงๆปกติมีงานทำได้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน บาทแต่ว่าไม่ใช่ว่าตกงานนะ เงินเดือนไม่พอใช้ นะมีหนี้สินหลายทางไม่รู้ว่าทางไหนบ้างนะฮะ อืม ค่ะ
ก็เลยก่อเหตุใช้มีดสั้นเนี่ยพกติดตัวอยู่อันหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนที่ก่อเหตุไม่ได้ชักออกมานะฮะเพราะว่ากระโดดแล้วก็ปีนเข้าไปแล้วก็เอาทองไปเลยนะครับไม่ได้คิดทำร้ายใครนะบอกว่าทำไปเพราะมืดแปดด้าน นี่ก็ เป็นภาพที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ อืม ค่ะ